ไอ้ไบร์ทโดนแทง เออ ศาลาแดงจาหมูรอง ไอ้บาสไอ้บาสที่แกโดนแทง

อยู่นี่มันโรงพยาบาล
พี่ดึง แยกแยกแยกแยก ใหญ่
น้องผมเนี่ยไอเนี่ยมัน
น้องกู ไอ้โหลน
ไอ้รถ เข้ามานี่ก็
ไปดันไปไป เฮ้ยพี่ใหญ่ เฮ้ยพี่ใหญ่ ไอ้พวกเขียวมึงอะ ที่นี่มันโรงพยาบาล หายโรงพยาบาลนะ รอ
ได้ให้วสี่ พวกแกไม่ได้ต่อยผมนะพวกแกไม่ได้ต่อยผมนะสองศูนย์กับวเจ็ดขอกำลังเป็น ศูนย์สามสามหนึ่ง

เออจะมีมีอะตรงหลังอะ อ้าวบางหาคนอะบางหาคนแทงให้ผม เฮ้ย เฮ้ย แกก็ผมเพื่อนกันบ้างบอกว่า รู้เรื่อง รู้เรื่องโม มันก็ เออเบาเว้ย
บาลเว้ยโรงพยาบาลเว้ย สามศูนย์ โอเวอร์เจ็ด สองศูนย์โอเวอร์เจ็ด
ดี

เฮ้ยอย่านะ
กรกรดเย็น
บอกเลยอย่า
มาคุย
ในโรงงานเกี่ยวกับภูมิพลัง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
ใช่ เฮ้ย
หยุดหยุดหยุด
หนึ่ง

ไอ้กันไอ้นั่น
ไม่เกี่ยวเลย

พี่ย้ายผมเกี่ยวกับพี่เลย
ไอ้บาสอะไอ้บาสพี่แกโดน
พอพอพอ เสียงดังเสียงดัง

พี่พี่ แทงตรงนี้
รู้แล้ว เออ ไม่ใช่มึงอะ กูรู้

แต่ว่า เออ โอ้ยเออ

พี่พี่เข้าใจป่ะผมลวกพี่อย่างนี้ป่ะผมไม่ได้มา
เอา
ไป ตายรถเมื่อ
หมอเลยเพื่อน เชื่อกูดิ
ว่าเช็ดมามึง พอเราไป
ก็อันนี้เข้าใจ ผมก็จะห้าม
ไม่รู้อะ
อะไรแต่บ้าน บ้าน ได้ ไปเลย
กูก็อยู่ไม่รู้ว่ามึงไปมันไม่ได้
เริ่มพี่ชายแล้ว
แข็งกว่าตัวแทนมือเอาไว้ลง
ขี่โลมา เป็นลมล้มอีก